ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดครูสว่างนะฮะ
อยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลหนองกินเพลอำเภอวารินชำราบ
อุบลรัชธานี หลวงพ่อบุญเริ่มพระลูกวัดนะฮะ
ต้องนิมนต์พระคุณเจ้าสอบถามเรื่องความเป็นอยู่กันหน่อย
ช่วงเวลานี้เป็นยังไงฮะที่วัดนี่น้ำท่วมหนักขนาดไหนฮะ
ปีนี้ ปีนี้ท่วมเยอะ ปีที่แล้ว ท่วมไม่มากเท่าขนาดนี้เลย
ปีปีที่แล้วปีหกสองปีหกสองมาปีนี้ท่วมท่วมขึ้นมากกว่าเก่า
ท่วมมานานหรือยังฮะที่วัดเนี่ยท่วมมาเป็นเวลาเท่าไหร่ ตั้งแต่พายุโนรู
เข้าโนรูเข้า ก็ปลายกันยา ตั้งแต่ปลายกันยา ยี่สิบแปด
ที่เก้ากันยา นี่ครึ่งเดือนแล้ว น้ำน้ำอยู่ระดับครึ่งเดือน
ท่วมอยู่นี่ตอนนี้มีความเดือดร้อนตรงไหนที่อยากจะให้เราเป็นสื่อกลาง
แล้วก็ขอความช่วยเหลือไหมฮะที่วัดมันก็มีหลายอย่างน้ำข้างในก็ท่วม
สิ่งของ บางอย่างก็เก็บขึ้นไม่ไม่ทัน ก็เสียพวกผ้าจีวร
เพราะอะไรคนมาจากนู่นสาราใหญ่โบสถ์นั้น เปียกน้ำมาต้องมาตากมาพับ
ใส่ถุงไว้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง